รวมทั้งตู้เก็บของของผู้ต้องขัง

ผู้ต้องขังเรือนจำกลางจังหวัดลบบุรีนะครับเพื่อป้องปรามไม่ให้ผู้ต้องขัง
นำสิ่งของผิดกฎหมายเข้าไปในเรือนจำโดยเฉพาะโทรศัพท์มือถือยาเสพติดอาวุธ
หรือว่าสิ่งของต้องห้ามต่างโดยการตรวจค้นในครั้งนี้
จากจะใช้วิธีการตรวจค้นตามเรือนนอนและตู้เก็บของของผู้ต้องขังแล้ว
เจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดยังได้สุ่มตรวจปัสสาวะหาสารเสพติดในตัวของผู้ต้องขังชายอีกด้วย
โดยการตรวจค้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อยไม่พบสิ่งของผิดกฎหมาย
และสารเสพติดในร่างกายของผู้ต้องขังแต่อย่างใดครับ นายดุสิตจันสถิต
ผู้บัญชาการเรือนจำกลางรบบุรีกล่าวว่าการจู่โจมเข้าไปตรวจค้นในครั้งนี้
เป็นโอกาสให้กับสื่อมวลชนเข้าไปบันทึกภาพทุกขั้นตอน
เป็นการแสดงความบริสุทธิ์และโปร่งใสของการทำงานของเจ้าหน้าที่เรือนจำ
และได้รู้ความเป็นอยู่ของผู้ต้องขังในเรือนจำอย่างแท้จริงครับ
ซึ่งผู้ต้องขังมีทั้งชายแล้วก็หญิงจำนวน สองพันสามร้อยหกสิบเก้า คน
ส่วนสิ่งที่ค้นพบนั้นก็จะเป็นช้อน
ซึ่งเป็นสิ่งที่อาจนำไปทำเป็นอาวุธได้
แล้วก็มีหนังสือลามกมีไฟแชค
แล้วก็สิ่งของที่ไม่ควรอยู่ในตู้เก็บของอีกเล็กน้อยเท่านั้นเองครับ